คลิปต่อไปนี้คุณผู้ชมคือบางคนอยากโชว์เท่
อยากโชว์ว่าแหมเราเจ๋งเราเหนือแต่บางทีมันก็ทำไม่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ไม่ถูกต้อง
มีชายคนนึงใส่เสื้อวินแจ็คเก็ตวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

มันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบที่จะมาแสดงความสามารถอะไรบนถนนแบบนี้หรือเปล่า

คืออันตราย อันตรายกับตัวเองด้วยหมวกกันน็อกก็ไม่สวมอะ กำลังคิดอะไรอยู่ผมอยาก
นี่คือถนนอะไรถนนศรีนคริน
ขอบอกเลยตรงนั้นรถวิ่งเร็วมาก
ถูก มันไม่ใช่ถนนโล่งเนอะ แถวบ้านดิฉันเอง

เป็นคลิปเนี่ยหนุ่มวินคนนี้นะฮะทะเบียนรถเห็นชัดเจน หนึ่งกไก่งองู ห้าหนึ่งเจ็ดสี่ กรุงเทพมหานคร
ยืนบนเบาะรถแล้วให้รถมันวิ่งไปอย่างนี้
โชว์การทรงตัวที่แบบแม่
ขั้นเทพอย่างนี้ ขั้นเทพแบบนี้นะอันนี้คือ
ถนนศรีนครินมุ่งหน้าลาดกระบางขาออกระหว่างซอยอ่อนนุชห้าสิบ
มันน่าหวาดเสียวแล้วถ้ามันล้มลงไปทำยังไง

รถที่ขับตามมาเขาจะเบรกทันหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสามสิบมกราคมที่ผ่านมา

พอเป็นข่าวโด่งดังไปตำรวจเขาก็ตามสิครับ
นายกัณพักเกรดชมอายุยี่สิบสี่ปีนี่
หนุ่มรถจักรยานยนต์รับจ้างก็เข้ามอบตัวแล้ว
นะครับเมื่อวาน ทำไมนั่งนั่งคอตกขนาดนั้นล่ะคะ
ตอนยืนยังแบบว่าโอ้โหอกผายไหล่ผึ่ง

นางพิสมัยรัตนวงศ์แม่เขาพาไปบอกว่าลูกชายเนี่ยเดินทางมามอบตัวด้วยตัวเองคือให้แม่พามาบอกว่ารู้สึก
เขาขออภัยจากสังคมด้วยที่ลูกชายทำแบบนี้
เพราะว่าเป็นการกระทำที่อันตรายนะฮะ
ลูกชายสำนึกผิดแล้วนะเพราะว่าต้องการจะให้สังคมตัดสิน
ซึ่งลูกชายเธอก็รู้แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไง
สังคมตัดสินไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง
ลูกชายก็เลยไม่อยากจะหายไปก็เลยขอมอบตัวดีกว่า
รับผิดแบบแมนนะฮะซึ่งนายคนนี้จบปริญญาตรีนะ
เอก พระศึกษาด้วยคือก็มีความสามารถในการในการทรงตัวดี
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหางานทำอยู่แล้วก็ไปขับรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
กับการกระทำของตนเองซึ่งเกิดความคึกขนองแหละนะฮะ
ซึ่งแน่นอนขอให้สังคมให้อภัยแล้วก็ไม่ควรเอาไปเยี่ยงอย่าง

ก็ที่ทำให้เสียชื่อครับ แล้วต่อไปก็จะไม่ทำอีกแล้วครับผม อืมก็ต้องขอโทษพี่วินด้วย

ลงกรสิริสงครามผู้กำกับการสถานีตำรวจ

บอกว่าหลังเกิดเหตุก็ให้ฝ่ายสืบสวน

ไอ้วินเสื้อที่เขาใส่แบบนี้อยู่ตรงไหนนะ

เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

ซอยศรีนครินสี่สิบสองเบอร์สิบเก้า
รู้หมดเลยเพราะว่าในคลิปมันเห็นชัดเจน
เบื้องต้นพนักงานสอบสวน

ปรับตั้งแต่ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท

ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

นิรภัยโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ใช้รถที่ไม่จัดทำประกันภัยภาคบังคับ
พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัย

ใช้รถที่ไม่เสียภาษีประจำปี
มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท

สุดท้ายก็ถูกดำเนินการส่งฟ้องต่อสารจังหวัดพระขนง
แล้วก็เขาก็มีการยื่นเรื่องของหลักทรัพย์

เราแบบนึกว่าสิ่งที่เราทำมันเท่

มันออกไปสู่สายตาสากลโลกและชาวโลกและชาวสังคมแล้ว

สังคมเขาเห็นปุ๊บตัวเองก็จะได้เห็นด้วยว่า
สังคมไม่ได้มองแบบที่เรามอง
สะท้อนจากสังคมมันออกมาชัดเจนนะคะว่า
การกระทำของคุณเนี่ยมันไม่เหมาะสม
รถเขาก็โดนยึดนะฮะต่างนานา
ก็ความผิดคุณพ่อคุณแม่ก็เสียใจที่ลูกแบบ